มาต่อกันที่เรื่องราวหมัดมวยกันบ้าง
ก็แสดงความมั่นใจว่าจะสามารถรับมือสองโปรแกรมหนักในปีนี้ที่ชนกัน
ก็คือ๔เกมและชิงแชมป์โลก
ก็เตรียมที่จะจัดนักกีฬาเอาไว้สองชุดด้วยกันครับ
โดยสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทย
จัดประชุมประจำเดือนธันวาคมย้อนหลังและชี้แจงถึงโปรแกรมการแข่งขันในปี สองพันห้าร้อย
ที่ศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติจังหวัดสระบุรีครับ
โดยนายพิชัยชุนหวชิระนายกสมาคมเปิดเผยว่าในปีนี้
มีทวนาเมนต์สำคัญหลายรายการนะครับทั้งชิงแชมป์เอเชียชายหญิง
แต่ปัญหาอยู่ที่ ซีเกมและชิงแชมป์โลกชายครับที่มีโปรแกรมชนกัน
ซึ่งซีเกมจะแข่งในวันที่ สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมก็ตั้งเป้าคว้าเอาไว้ที่ สาม เหรียญทอง
ส่วนมวยสากลชายชิงช้ำโลกแข่งขันวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมถึง สาม กันยายน
ทางสมาคมครับแก้ปัญหาด้วยการส่งนักกีฬาสองชุดนะครับแต่ว่าจะเน้นไปที่ชิงแชมป์โลก
ซึ่งนายพิชัยไม่กังวลเรื่องของผลงานเพราะว่าตอนนี้มีนักมวยเข้ามาคัดตัวไว้เป็นทางเลือกหลายคนเลยทีเดียวครับ
ติดตามศึกยอดมวยไทยรัฐกันหน่อยนะครับล่าสุดทีมงานวันทรงชัยได้ประชุมความพร้อมของศึกนี้
โดยวันเสาร์ที่ เจ็ด มกราคมนี้ครับมีการเปลี่ยนเพียงแค่ หนึ่ง คู่เท่านั้นก็คือคู่รองพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์จากเดิมนะครับ
ที่จะให้เพชรพดุงเพชรสี่หมื่นชิงเงินรางวัลพิเศษสี่แสนบาทแก้มือกับเรือนไทยนาย่าปาร์ควิว
หรือว่าเหนือธรณีไอซียารีสอร์ทอุบลที่ซ้อมรอรายการอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับก็มาเสียบแทน
ตอนนี้ก็ขึ้นมาซ้อมที่ค่ายมวยชห้าพยักษ์แล้วด้วยครับ
ส่วนคู่เอกนะครับจะยังคงเป็นเพชรสุพรรณปอดาวรุ่งเรืองที่ไฟล์ก่อนนะครับ
แพ้ให้กับกิ่งซางเล็กต่อหลักสองในยกที่สี่คราวนี้ดวลกับเด่นมีชัยเทศบาลบ้านซ่องที่ฟอร์มล่าสุดนะครับ
เอาชนะเมืองชนเล็กพอสวนทองพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ครับ
ส่วนคู่สองนะครับแก่นแก้วปอ่าวทะเลบางเสร่เปิดโอกาสให้กับเดชอุบลกกัมปนาทได้แก้มืออีกครั้งนะครับ
ในพิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ส่วนคู่เปิดหัวครับ
ลมใต้ภูทานรีสอร์ทนะครับจะล้างตากับเสมอไหนพออ่างทองพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ครับ